คุณผู้ชมคะเรื่องของกัญชาเนี่ยเราก็ยังเห็นอยู่เรื่อยนะคะ

เนี่ยด้านหลังเนี่ยหวิดไม่รอดเพราะอะไรรู้ไหม
แม่บอกว่าลูกชายแม่อยู่ม๑
แต่ปรากฏว่าโดนพี่มสามเนี่ยบังคับให้ลูกแม่เนี่ยดูดกัญชาจากบ้อง

โรงเรียนในห้องน้ำโรงเรียนคุณคิดดูสิ
น้องตัวเหลืองหมดสติหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะเลยนะ
อาการร้ายแรงนะหัวใจหยุดเต้นนะฮะ
เกือบตายอะแม่ก็เลยเอาหลักฐานทั้งหมดเลย
มาร้องกับพี่เอกพบสายไหมต้องรอด
แล้วมันมีหลักฐานที่เหมือนกับเป็นพี่มสาม
ขู่น้องมหนึ่งด้วย ใช่แล้วให้บอกว่าห้ามไปบอกใครนะว่า เป็นแชทนะนะ

ใช่ค่ะนี่แหละข้อความแชทที่พี่มสามส่งมาขู่น้องนัทธวุฒิ
น้องนัทธวุฒิอายุสิบสี่อยู่มหนึ่งนะคะ
อยู่ที่โรงเรียนในอำเภอโคกสำโรงที่ลบบุรี
ดูสิบอกว่าอะไร

เป็นการบอกว่าให้น้องนัทธวุฒิยอมรับไปคนเดียว

ไม่ได้โดนพี่มสามบังคับ
ข้อความแบบนี้ฮะมึงจะบอกอาจารย์ว่ายังไง
น้องก็กดแบบนิ้วโป้งไปเหมือนกดไลค์ไปเฉยนะฮะ
พี่ก็บอกว่าอย่าลามมาที่พี่นะน้องรัก
แล้วก็น้องก็ไม่ได้กดอะไรมานะฮะกดแค่นิ้วโป้งมา
แล้วก็รุ่นพี่ก็ครับน้องอะไรอย่างนี้
เคเองไปเรียนต่อไหนมึงไม่น่าเลยนะน้อง

แล้วก็รุ่นน้องก็ส่งเสียงข้อความกลับมาคุณ

หลังจากนั้นเริ่มขึ้นมึงขึ้นกูแล้วบอกให้ยอมโดนไปเลย
มึงบอกว่ามึงเข้าไปคนเดียวนะอย่าบอกว่าพวกกูเข้าไป
ไม่งั้นพวกกูจะหาว่าพามึงสูบ
บอกว่ามึงเข้าไปสูบคนเดียวเข้าใจไหม
นี่คือสิ่งที่รุ่นพี่แชทคุยกับรุ่นน้อง
เหตุการณ์วันนั้นมันเกิดขึ้นเมื่อสองกุมภาค่ะ

คุณแม่คือคุณแม่วันนิสาอายุสี่สิบสองปีเนี่ยนะคะ
เอาหลักฐานคือแชทไปร้องกับทางเพจสายไหมต้องรอด
เพราะว่าก็อยากให้เอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
คุณแม่บอกแบบนี้ว่าทางโรงเรียน
เหมือนจะคิดว่าน้องสูบกัญชาเองแล้วดูเหมือนปัดความรับผิดชอบด้วย
เพราะว่าตอนที่น้องอยู่โรงพยาบาลอยู่ห้าวัน
โรงเรียนไม่เห็นติดต่ออะไรมาเลย

ทีนี้นอกจากเราคุยกับคุณแม่เราคุยกับตัวน้องด้วย
น้องนัทธวุฒิอายุสิบสี่ปีน้องน่ะเล่าให้ฟัง
วันนั้นน่ะสองกุมภาตอนพักเที่ยง
ผมกินข้าวเสร็จแล้วผมปวดท้องอยากไปห้องน้ำ
ผมก็วิ่งไปเข้าห้องน้ำแต่เจอรุ่นพี่มสาม
กำลังสูบกัญชาอยู่ในห้องน้ำสองคน
แล้วจู่เขาก็ดึงตัวผมไปด้วย
บังคับให้ผมสูบกัญชาจากบ้อง
สูบไปสองครั้งผมสำลักเลย
พอผมสำลักพี่เขาถึงยอมปล่อยตัวผมมาให้ขึ้นเรียน
แต่อาการมันเกิดขึ้นกับน้องตอนไปอยู่ในห้องเรียน
ใช่เพราะว่าตอนนั้นน้องฟุบอยู่คาห้องเรียนเลยนะ
อาเจียนออกมาครูเห็นครูก็ตกใจเหมือนกัน
คือตอนรู้สึกสุดท้ายคือยังไงรู้ไหมคุณ

และน้องฟุบลงไปที่ตักเพื่อนเลย
เพื่อนที่นั่งเก้าอี้ข้างหลังจากนั้น
ก็เอาตัวน้องมานั่งอยู่หลังห้อง

คุณแต่ว่าทางโรงเรียนโทรแจ้งแม่บอก
แม่คุณแม่ลูกชายคุณแม่ตัวเหลืองนะหมดสติหัวใจหยุดเต้น
ตอนแม่ไปถึงที่โรงพยาบาลนะคะ
หมอบอกว่าอาการของลูกคุณแม่ถือว่าเสี่ยงมากนะ
เสี่ยงหัวใจวายเฉียบพลันมาก

แม่เลยงงไงว่าเฮ้ยลูกฉันเป็นอะไร
ทำไมอยู่ดีมีอาการเป็นแบบนี้เลยถามที่โรงเรียน

ใช่แล้วคือเขาบอกว่าแม่น่ะนะก็ถามที่โรงเรียนแหละ
แล้วโรงเรียนเหมือนกับแจ้งบอกว่าน้องน่ะ
โดนรุ่นพี่มสามบังคับให้สูบกัญชา
แล้วตอนนี้รู้ตัวเด็กมสามที่ก่อเหตุแล้ว

ทีนี้พอแม่ได้ยินแบบนี้นะแม่บอกว่าลูกชายแม่อยู่ในโรงพยาบาล
รักษาอยู่ห้าวันนะแต่ตอนนั้นโรงเรียนไม่เห็นโทรมาหาเลย
ไม่ได้มีแต่แม่ติดต่อไปทั้งนั้นเลย
ผอเอากระเช้ามามอบให้วันอาทิตย์ที่ห้ากุมภา
หลังจากนั้นจากที่โรงเรียนเคยพูดนะ
ว่าลูกคุณแม่โดนรุ่นพี่มสามบังคับให้สูบกัญชาใช่ไหม
ปรากฏว่าพอวันอาทิตย์ที่ห้าผอกลายเป็นบอกว่า
ลูกแม่ไม่ได้ถูกรุ่นพี่บังคับนะ
แต่ลูกแม่เป็นคนซื้อกัญชา
ซื้อกัญชาจากรุ่นพี่มาสูบเองด้วยความเต็มใจ
อุปกรณ์อันนั้นคุณแม่เป็นอุปกรณ์ของลูกคุณแม่เองนะ
คุณแม่ก็เลยเอานี่เลยไปหาหลักฐานมาเองทั้งหมด
นี่ไงแชทที่ลูกแม่คุยกับรุ่นพี่

แม่ไปเอากล้องวงจรปิดเลย
แม่เห็นเลยนะว่าลูกแม่วิ่งไปอาเจียนในห้องน้ำ
แล้วมีเด็กอีกคนนึงรูปหลังรูปหลัง
แล้วเป็นคนเดียวกันกับคนที่บังคับให้ลูกแม่สูบกัญชานั่นแหละ

การที่โรงเรียนบอกว่าลูกแม่ไปซื้อกัญชาจากรุ่นพี่
แล้วมาสูบเองอุปกรณ์การเสพต่างเป็นของลูก

ทำไมโรงเรียนไม่เห็นถามลูกแม่สักคำนึงเลย
จู่มาบอกแบบนี้ได้ยังไง บอกกับหนูมาตลอดว่ารู้ตัว ว่า
เด็กกับรุ่นพี่บังคับน้องอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวจะรีบนั่นให้อะพอนำเอารู้ตัวอีก
ว่าเป็นมสามอะว่ารู้อีกก็เป็นมสามทับแปดเด็กคนนี้ติดกัญชาคุณแม่อ่าคุณแม่ยังไม่รู้อะไรหรอกครับเขาว่าอย่างเงี้ยบอกว่าทำไมล่ะคะ คือเด็กที่ไปซื้อกัญชามาดูเองคือลูกคุณแม่บอก
หนูไปซื้อจริงไหมลูก หนูมีตังค์ไม่พอจะไปซื้อด้วยฮะ อ่า ครูทำไมครูพูดกลับกอกเนี่ยหนูก็เลยถามเขาตรงๆเลยว่าทำไมครูพูดกลับกอกอย่างนี้ล่ะ
พอวันนั้นคือแจ้งกับหนูอีกอย่างว่า
ทราบเรื่องคือว่ารุ่นพี่น่ะบังคับให้ลูกหนูเสพ

อันนี้คือคำถามจากคุณแม่ค่ะ
แล้วพอมาเล่าเรื่องราวให้กับทางพี่เอกพบ

นี่ถือว่าเป็นเรื่องความเป็นความตายของเด็กเลยนะ
คุณคิดดูสิหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ
ถ้าเกิดว่าช่วยชีวิตไม่ทันก็คือตายเลยนะคะ
โรงเรียนอาจจะปัดความรับผิดชอบไม่ได้
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาไปแจ้งความกับตำรวจที่สพโคกสำโรง
แล้วเดี๋ยวจะติดต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดลบบุรีด้วย
ให้ตรวจสอบข้อได้จริงเรื่องนี้ด้วยนะคะ